เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่

กัปตันเครื่องบินใช่ไหมใส่หมวกอันหนึ่งแล้ว
ปื๊ดอย่างนี้ใช่ไหม โอ๊ย

เพราะว่าดีนี่ก็คือบังพี่มดอยู่นิดนึง

ไม่ใช่มันก็เป็นสูตรแค่นี้เองทำไม

หนุ่มสมัยฉันเริ่มฝึกเป็นกะเทยใหม่อะนะ

ชอบนั่งดูเสื้อผ้าเมื่อก่อนจะชอบนั่งดูเสื้อผ้ารุ่นพี่
แต่งตัวอย่างนี้อะไรอย่างนี้

วันหนึ่งเริ่มสนใจแต่เสื้อผ้าล่าผม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำทุกอย่าง เมื่อก่อนหน้าห้ามแต่ง
นี่ตั๊กเนาะห้ามหน้าห้ามแต่งผมหวีเอง เดี๋ยวนี้อยู่กับฉันเยอะๆต้องเริ่มมีช่างผมส่วนตัว
มีช่างหน้าส่วนตัวฉันรู้พัฒนาการเธอหมดหนุ่ม
เมื่อก่อนเต็มที่คืออะไรรู้ไหมเอาผ้ามาผูกคอ เออเมื่อก่อน แฟชั่นแบบ
เอาผ้าอะไรมาผูกคอฉันไป นิวนิวนิวนิวโพลิพลัสทำให้ นิว อืม

สอนเออก็คือ หนีเข้าไปบวชเหรอ?

ไปบวชแล้วค่ะไปให้อาหารน้องหมาก่อน

จอมพลเป็นหมาน่ารัก หมากี่ปีแล้วอะ
อุ้ยหลายปีแล้วสิบประมาณสิบสิบสองปีแล้ว
มีสองตัวตัวหนึ่งชื่อจอมพลอีกตัวหนึ่งชื่อจอมทัพ

พอแล้วเนอะแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราจะต้องไล่เรื่องหมาเรื่องแมว อีกนาน

ก็แสดงความเสียใจกับทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทางรอทบเขาแถลงออกมาโอ้โหเนี่ยเขียนเขียนไม่ยากมากเลย
เอ้านะครับไปดูเรื่องนี้นะฮะคือจากกรณีที่คุณพ่อคุณแม่
รวมถึงญาติของพลทหารอรชดใช่ไหม รัชตะขอโทษนะฮะ
แม่ผมก็อ่านผิดด้วยรัชตะเสนาสนิทนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตภายในค่ายทหารโดยไม่เชื่อนะครับว่า
เป็นเหตุฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า
ซึ่งคงต้องรอผลการผ่าพิสูจน์จากทางแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ก่อน สี่สิบห้า วันนะครับขณะนี้คดีก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน
รวมพยาหลักฐานล่าสุดนะฮะวันนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากทางโทรศัพท์นะฮะ
จากทางด้านพลตรีเอ่อคณะทัศน์ใช่ไหมอืมอ่า
ชนะการนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามนะครับ
บอกว่าในกรณีที่พลทหารเสียชีวิตในค่ายเนี่ยนะครับ
ทางมณฑนทหารบกยี่สิบสามนั้นไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้
ทุกอย่างต้องให้ภูมิคับบัญชารวมถึงกองทัพบกเป็นคนพูด
ทั้งนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

ก็สำหรับทางด้านตำรวจนะฮะก็กล่าวถึงเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
กับผู้เกี่ยวข้องนะครับบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้น
ได้มีการกำชับพนักงานสอบสวนสพยศิรานะครับ
ให้มีการสอบสวนในทุกด้านที่เกี่ยวข้อง
ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าเวรยาม
ในช่วงเวลาที่ก่อนจะไปพบศพแล้วก็ขณะพบศพ
รวมถึงสอบสวนด้วยนะครับว่าการเคลื่อนย้ายศพจากจุดเกิดเหตุ
ไปยังที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั้น
พ่อแม่ญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตทราบเห็นหรือเปล่า
เพื่อให้มีความโปร่งใสที่ชัดเจนและความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ

อย่างที่เมื่อวานเขาบอกมีรอยสงสัยที่แบบมันมีรอยเจาะด้วยไม่ใช่เหรอพี่หนุ่ม

เขาบอกว่าวันเดียวเดือนที่แล้วเดือนเดียวเนี่ย
เขาบอกวันที่หกเนี่ยมีทหารตายสองคนเลย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทหารตายรวมแล้วสามคน
ที่เรามีการอ่านข่าวไปด้วย เนี่ยมีรอยเจาะแขนเนี่ย
เขาก็เลยถามเหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยทำไมถึงไปเจาะแขน
ทำไมถึงแบบว่า ไหนแบบว่าถ้าสมมุติตายเอง
ทำไมถึงมีรอยเจาะแขนอันนี้แหละมันเป็นปริศนาที่คนก็พูดถึงกันเยอะพอสมควร
นะฮะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เฮ้ยเหมือน
เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกคนนึงที่ผูกคอที่เป็นข่าวว่าเป็นผูกคอ
อีกคนนึงก็มีการเสียชีวิตด้วยก่อนหน้านี้แล้วก็มีเป็นคนนี้
ก็คือเนี่ยหลายคนก็เลยคล่องใจว่าไอ้รอยเจาะเนี่ยนะฮะ
ว่ารอยเจาะเนี่ยมันมาได้ยังไงซึ่งเขาก็บอกเลยว่าความคืบหน้าจริงแล้วน่ะ
เขาก็ได้ไปคุยกับพบมทบยี่สิบสามเนี่ย
ว่าไม่สามารถที่จะพูดได้ทุกอย่างให้ผู้บังคับการเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ
แต่คราวนี้คนเขาก็เลยสงสัยเกี่ยวกับว่าไอ้รอยเจาะมือเนี่ย
พ่อแม่ญาติพี่น้องของคนตายเนี่ยทราบหรือเปล่า
ว่ามันมีรอยเจาะนะครับรวมถึงการสอบสวนการเคลื่อนย้ายศพ
เขาบอกว่าการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยจากจุดเกิดเหตุไปยังแผนกนิติเวศเนี่ย
ทำไมไม่ให้เขาเจอศพก่อนเจอแบบเห็นแต่รูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเกิดความ
ความมันมันเหมือนไม่ไม่โปร่งใสอะคือเขาบอกว่าการเสียชีวิต
พ่อเขาพูดอย่างนี้เลยนะการเสียชีวิตของลูกชายนั้นน่ะ
เป็นการตายในหน้าที่เพราะลูกชายอยู่ในระหว่างการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย
ผู้คุมเรือนจำในค่ายทหารดังกล่าวนะฮะแล้วก็บอกว่า
เนื่องจากหลังจากที่ส่งตัวลูกชายเนี่ยกลับเข้าค่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมต่อมา
เจ็ดตุลาคมก็ถูกรับขึ้นหน่วยไปเป็นผู้ช่วยผู้คุม
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบจนวันตายนั่นแหละคือวันเสียชีวิตนั่นแหละ
ซึ่งเป็นเรื่องที่โอเคถ้าบอกว่าสำหรับพ่อแม่นะ
พ่อแม่เขาภูมิใจในลูกชายเขาที่ลูกชายเขาเนี่ยประพฤติดีมาโดยตลอด
ไม่เคยทำอะไรผิดนะฮะไม่เคยผิดวินัย
เขาบอกว่าวันที่เขาทราบเมื่อทางค่ายทหารเนี่ยรับแจ้งจากค่ายว่าลูกชายตาย
ก็รีบแจ้งให้พี่น้องเนี่ยมารับศพลูกชายนะฮะ
รวมถึงการนิมนต์พระเนี่ยไปสวดเชิญวิญญาณลูกชายกลับบ้านด้วย
แต่ในช่วงที่กำลังเดินทางไปค่ายทหารนั้นก็รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ไม่ต้องมาที่ค่ายทหารแล้วนะ ให้ไปรับศพลูกชายที่แผนกนิติเวช

แต่ครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ไปเพราะต้องการเดินมาทางค่ายเหมือนกับว่า
เขาก็เชื่อทางพิธีกรรมทางศาสนาว่าลูกตายตรงนี้ต้องมาเชิญวิญญาณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็อยากจะไปเห็นกับตาว่าลูกชายตายตรงไหน
จุดน่าสงสัยคือเขาบอกว่าพบว่าลูกชายตัวเองตายนั้นอยู่ใกล้กับเรือนจำ
สารามันใกล้กับเรือนจำนะครับก็ไปเชิญวิญญาณของลูกชายเนี่ยกลับบ้าน
แล้วก็ทางค่ายเขาก็นำภาพถ่ายของว่าตอนที่พบศพอะ
มาให้ทางญาติญาติดูซึ่งขนาดนั้นเขาบอกเขายังทำอะไรไม่ถูก
จนกระทั่งไปที่นิติเวศเนี่ยก็ทราบจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรในขณะนั้นว่า
ร่างกายของลูกชายมีคราบเลือดพี่หนุ่มอันนี้ไงมีคราบเลือด
แต่เมื่อล้างจุดที่พบคราบเลือดปรากฏว่าไม่มีบาดแผลเว้ยอืม
รวมถึงอยู่ดีเนี่ยที่เขาสงสัยกันคือรอยเจาะ
รอยเจาะที่แขนสองจุดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการใช้มีดปลายแหลมอะ
เจาะที่แขนของลูกเขาเขาว่าอย่างนั้นนะเจาะที่แขนของลูกชายเขา
แล้วก็น่าจะเนี่ยหลังจากเจาะที่แขนปุ๊บแล้วก็รัดคอลูกชายจนเสียชีวิต
เขาอันนี้คือพ่อเขาคิดอย่างนี้เลยนะเขาบอกว่า
เนี่ยไอ้รอยเจาะอันนี้แหละที่พ่อเขาสงสัยว่าทำไมถึงมีรอยเจาะ
พ่อเขาเลยปักใจเชื่อเลยว่าลูกตัวเองเนี่ยโดนเจาะแขน
อืมแล้วก็รัดคอจนเสียชีวิตแล้วก็จึงจับแขวนคอก็เป็นไปได้
อยากให้แบบว่าตอนนี้คดีนี้อยากให้มีการสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนอืมก็เพราะเอิญเรื่องทหารเอ่อ
ผูกคอตายอะทำไมคนถึงสนใจเพราะมันต่อเนื่องวันเดียวนี่สองศพนะ
อืม วันเดียวเนี่ยเขาบอกวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยเท่ากับสองศพเลยนะ
ค่ะก็เลยมีคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเกิดที่อีสานเกือบหมดเลย
เกิดที่ขอนแก่นจังหวัดหนึ่งเกิดที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
จังหวัดหนึ่งเนาะก็โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะหลายหลายคนถามว่า
วัคซีนโควิดเนี่ยเราจะได้เริ่มใช้กันเมื่อไหร่
คุณแม่ได้ไหม เดือนหน้าพี่ว่าไม่อะ เดือนหน้าได้ ไม่ทันปีนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเสร็จแต่ยังไม่ได้ใช้ เขามีแววว่าไงอะลองอ่านสิ
คือวันนี้ศาสดาจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณเนี่ยหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะครับภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวครับ
ระบุว่าอย่างนี้วัคซีนโควิดสิบเก้าการศึกษาระยะสุดท้ายแบบสมบูรณ์
คงจะมีผลประกาศออกมาในเดือนหน้าคือประกาศผลเดือนหน้านะฮะ
เชื่อว่าหลายตำรับของวัคซีนมีประสิทธิภาพสูง วัคซีนที่ใช้ในการป้องกันโรคในอุดมคติ
จะต้องประกอบไปด้วยให้เพียงครั้งเดียวก็ป้องกันโรคได้ เขาว่าอย่างนั้น
อาการข้างเคียงจะต้องต่ำหรือไม่มีเลยคือไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอาการข้างเคียงเลย
แล้วก็เก็บไว้ในที่อุณหภูมิห้องเป็นที่ยอมรับของประชาชน
และที่สำคัญที่สุดคือต้นทุนจะต้องต่ำหรือเอาง่ายคือราคาจะต้องถูก
เขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าวัคซีนโควิดนะฮะที่ประกาศผลเบื้องต้น
จะถูกทำลายได้ง่ายโดยธรรมชาติครับเขาบอกการเก็บรักษาจึงต้องใช้อุณหภูมิเย็นจัด
วัคซีนตอนนี้ต้องใช้ลบเจ็ดสิบองศา อืม ลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสอะ
แล้วเมื่อละลายออกมาที่แล้วมันลบเจ็ดสิบใช่ไหมแล้วมันจะต้องละลายออกมาตอนที่จะละลายออกมาใช้เนี่ย
จะต้องลบอยู่ที่ สองถึงแปด องศานะ อืม ซึ่งมันก็ยัง มันก็ยังยากอยู่อะนะฮะแล้วก็เมื่อเปิดปุ๊บเนี่ย
จะต้องใช้ให้หมดภายใน สี่ถึงเจ็ด วัน คือไม่ควรเกินจากนั้นนะครับ
เช่นเดียวกับวัคซีนที่เป็นไวรัสเชื้อไวรัสเวคเตอร์นะครับเวคเตอร์เวคเตอร์นะครับ
ก็จำเป็นจะต้องเก็บแช่เย็นเหมือนกันยกเว้นสามารถเป็นรูปผงแห้ง
คือตอนนี้จะทำไงก็ได้ให้วัคซีนมีรูปผมแห้งเช่นวัคซีนหัดก็สามารถเก็บไว้ได้ที่สี่องศาเซลเซียสนะครับ
ถ้าเป็นวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยเชื้อตายอย่างที่จีนผลิตเนี่ยจะสามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสได้
ดังนั้นจากการดูประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วเนี่ยราคาและการเก็บรักษาแล้วก็การขนส่ง
เพื่อไปให้กับผู้รับบริการเนี่ยจะมีความสำคัญไม่ด้อยไปกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเลย

แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่ามันแพงไหมเข้าใจไหม

หนุ่มก็โทรไปถามเขาสิก็เห็นสัมภาษณ์ปั๊บปั๊บปั๊บตอนที่เรามาถามอะไรกูไม่ได้หมอ
พ่อไม่ได้อยู่กระทรวงสาธารณสุข

หนุ่มวัคซีนมันต้องเก็บไว้ที่ลบเจ็ดสิบองศา

ขนาดไอ้เจ้าพวกตัวไข่

คือมีแล้วเสร็จปุ๊บก็เอาออกมาแล้วก็

พวกเธอไปทำลูกกันมันต้องใช้เงินเยอะ

คือมันมันจะมีแบบตัวที่เก็บไอ้แช่แข็งแบบ

เขาบอกปัญหาคือตู้เย็นไอ้ลบเจ็ดสิบองศาเนี่ย
ราคาตู้หนึ่งนะเท่ากับซื้อรถยนต์คันหนึ่ง
ปกติไปฝากไข่ทีนึงเกือบสองแสนนะพี่หนุ่ม

หมายถึงว่าวันนี้ถ้าสมมุติมันจะกระจายวัคซีนเนี่ย

ราคาตู้เย็นหนึ่งตู้เท่ากับรถยนต์คันหนึ่ง
แต่เราก็ไม่ได้ซื้อมาเก็บที่บ้านเรานี่
หนุ่มโทรหาคุณหนูอนุทินแล้วก็ไปคุยกับเขาป่ะ
ก็ภาครัฐก็มีส่วนที่จะต้องซื้อมาเก็บ

ไม่ได้ต่อให้รถเท่ารถสิบคันคุณก็ต้องเก็บ

อันนี้เขาพูดถึงเรื่องของตั้งแต่การขนส่งใช่ไหม
หมายถึงแล้วมันจะไปอยู่ตามคลินิกต่าง กว่าจะมาถึงอีก

ถ้าสมมุติหมอทั่วไปจะต้องมาซื้อตู้เย็นอย่างเดียว

ไม่คุณแม่ก็โรงพยาบาลกลางแต่ละ

กำลังพยายามหาวิธีการที่มันเก็บได้ได้

หรืออะไรที่มันสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้
ที่สองถึงแปดองศาที่มันง่ายขึ้น

แต่หรือมันจะมีบริษัทอื่นมาอีกหรือเปล่า

ของจุฬาเราก็คิดอันนี้ก็เป็นของจุฬาเราก็คิดมหิดลก็คิด
มรังสิตก็คิดคือทุกคนคิดกันหมดทุกประเทศคิดหมด อันนี้ไม่ใช่ของไทย อันนี้ของรัสเซียป่ะ ขวดเหมือนโบท็อก ขวดเหมือนโบท็อกนะ แต่แต่รัสเซียเขาเคลมว่าเขาได้ เก้าสิบสอง
โบท็อกที่ฉีดมันก็เป็นผงนะ ใช่ไหม โบท็อกอะมันเป็นผง เสร็จแล้วก็เอาเอาน้ำเกลือใส่ลงไป รู้
แล้วก็ แต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้ไงหนุ่ม ถูก เขากำลังทำให้เป็นอย่างนั้นถูกไหม เออ
ก็เข้าใจภาษามนุษย์นี่ แล้วจะเถียงทำไมตั้งแต่ต้น เข้าใจ

แล้วที่เขาบอกโบท็อกสลายมันอยู่ได้กี่มันอยู่ได้นาน
คุณแม่ โบท็อกสลายสลายเนี่ย มันอยู่บนหน้าเราได้นานไหม
ถึงว่าฉีดโบท็อกมันอยู่ได้นานไหม ถ้าสมมุติเด็กมันก็อยู่เป็นปีนะ
แต่ถ้าสมมุติแบบว่าอายุอย่างฉันแล้วก็แบบบางวันมันก็ดื้อไปแล้วอะ

ไม่ต้องแช่ลบแปดสิบองศาค่ะ นี่เขาเขียนมา ก็เนี่ยอ่านให้ฟังอยู่เนี่ยอะไร อัน ลบเจ็ดสิบค่ะ เอออะก็อ่านค่ะ ประเทืองปัญญายังคะ ประเทืองปัญญาเขายังคะ

อันนี้เขาบอกลบแปดสิบ เขากำลังจะทำอยู่เนี่ยของคนไทย เก็บที่ลบแปดสิบเลยเหรอคะ
เพื่อคนไทยเป็นใบยาใช่ไหมฮะฝากฝากบอกมาหน่อยคุณแป้ง
ถ้าเกิดหมายว่าถ้าเกิดอยู่ที่ไทยมันก็ถูกไหมมันก็ง่ายกว่า
อันนี้คนไทยคิดเองคนไทยเพื่อคนไทยไง
ก็บอกว่ามีหลายที่เขาคิดกันตอนนี้
ออกมาว่าเป็นยังไงแต่อันนี้คือมันระดับถ้าสมมุติทั่วโลกทั่วโลก
ทุกคนเนี่ยจะต้องรีบประกาศออกมาหมายถึงว่าอะไร
ถ้าสมมุติแต่ละประเทศเขาประกาศออกมาว่า

ว่าถ้าเราจะเข้าอังกฤษต้องฉีดตัวนี้

ซึ่งเมื่อก่อนจะต้องฉีดเฉพาะตามโรงพยาบาล
ทุกวันนี้ตามคลินิกเขาก็มีแล้วไอ้ไข้หวัดป้องกันห้า ห้าหวัด
เขาส่งมาแล้วอุณหภูมิติดลบให้เก็บในถังไนโตรเจนเหลวจ้า

แล้วก็คือใช้สามารถใช้นี้ได้ในการที่จะลบ

บอกว่าสองวันเสาร์อาทิตย์ฉันมีความสุขมาก

มดมาเปิดรายการเสาร์ที่อ๋อหนุ่มทำคนเดียวเธอหนุ่ม
หนุ่มทำไปคนเดียวนะไม่ทำ
พี่หนุ่มอ่านไปเดี๋ยวเผื่อมีข้อความอะไรดีๆเข้ามาอีกนะคะเรามาเล่าเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งเล้งแซ่บบาง
คนกินเข้าไปอันนี้เขาบอกโอวสารเล้งแซ่บ อ้าว คุณอย่ากดโทรศัพท์สิ

คุณนะนะชอบโทษคนอื่น
แต่ตัวคุณเองชอบกดโทรศัพท์หาผู้ชาย

เอ้ยหนุ่มเมื่อกี้ฉันเปิดข่าวเธอฉันต้องมา

แล้วเขาก็บอก เจาะรูอีหนุ่มอีบ้า

นี่ ฉันดูข่าว เจาะรู เมื่อกี้ลูกพลอยมา ฟ้องเรื่องเรื่องแฟนเรื่องอะไรคุณแม่ยังตอบเขาอยู่เลยเมื่อกี้

เอามาเรื่องของเล้งค่ะ
กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมากเลยค่ะ

เขาสอบถามกันไปในกลุ่มข่าวสารนครปฐม
ระบุว่าเพื่อนคิดว่าใช่ขนตาหมูไหม

พอดีเราสงสัยมากเรามาจากโพสต์ในกลุ่มกลุ่มนึง

แต่แบบเอ๊ะยังไงนะใช่หรือไม่ใช่

สั่งต้มเล้งมาได้มาเป็นหน้าตาแบบเมื่อกี้

คือเปลือกเขาเรียกขนตาปลอมใช่ไหมอะ

แล้วก็ชวนให้คิดถึงหนังสยองขวัญนิดนึงค่ะ

ภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าถูกแชร์มาแล้ว

เล้งคือกระดูกสันหลังของหมู
แต่นี่น่าจะเป็นกระดูกหัวหมู

แต่จริงจริงมันน่าจะเป็นขนตาปลอมนี่แหละอืมมาเป็นแพร่แบบนี้นี่คือยังไง

ไม่รู้คนกินก็คือช็อกไปนิดนึงนะ ก็ โอ้โหเดี๋ยวนี้เห็นบางทีไปนั่งตามร้านก๋วยเตี๋ยวก็เห็นเขาแกะวางไว้ตามร้านอยู่แล้วเนาะ บางทีอาจจะติดลงไปเนาะ ติด ไม่ไม่ ต้องแต่งด้วยเหรอ ฮะไม่ใช่
คุณก็รูปผมอย่างเงี้ย อีบ้าช่วยดูสารรูปฉันด้วยฉันไม่อยากเป็นโกติในหนังพจน์อานนท์อีบ้า จริง นี่ตอนตอนพี่ไปเล่นหนังพี่พจน์
ไม่ได้ใส่เหรอครับผมอะ ไม่ใส่ หนุ่มก็ใส่ นางเต็มที่ ใช่ไหม ถ้าจะเหนื่อย ให้พักเหนื่อย
ป๊บนึงก่อนให้พักเหนื่อยแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเรากลับมากันต่อค่ะบอกเหนือหนาวมาก ว้ายทำไมกรุงเทพร้อนแล้วล่ะวันนี้ เหรอบอกหนิงเรา
ต้องทำงานนะหนิง ไม่หนิงไม่คุณโทรมาทำไมเนี่ย

การสดอยู่เธอรู้ยังเธอนี่ออกรายการสดแล้วนะหนิงจะต้องวางหูนะ มดค่ะโอเคมดทำรายการเสร็จมดโทรกลับมาหาหนิงด้วยนะคะ โทรมาด่ามดดำเลย โอเค เออนะเอาไปดูอากาศที่ดอยอินทนนท์กันสักนิดนึง
ต้องบอกว่าดอยอินทนนท์คึกคักมากทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ
เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวกันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อชมทะเลหมอกตอนเช้านี่แหละ

นอกจากนี้ยังได้ไปเยี่ยมชมกิวแม่ปานที่ตั้งอยู่บนกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง
ซึ่งถือว่าเป็นจุดชมแสงแรกของดวงอาทิตย์ที่ขึ้นจากขอบฟ้ากันเลยทีเดียว
แล้วก็ไปเดินป่าตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันด้วย
โดยเอกลักษณ์ของกิวแม่ปานเนี่ยไม่ใช่เพียงความงดงามของทัศนียภาพบนความสูงเทียมเมฆนะคะ
แต่ยังมีคุณค่าของป่าต้นน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงด้วย
รวมไปถึงพันไม้หายากไม่ว่าจะเป็นกุหลาบพันปีบีโกเนียป่า
ตลอดจนสัตว์สงวนกวางผามีอยู่มากกว่าสามสิบตัวเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งนี้ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ระบุว่า
อุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ เก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส
ขณะเดียวกันทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศเรื่องของพายุโซนร้อนกำลังแรง หว่ามโก
ที่ห้าก็ระบุบอกว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงเนี่ยบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
มีศูนย์กลางอยู่ห่างออกไปทางตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็คาดการณ์ว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะซึ่งก็จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของเราเนี่ยมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ก็ให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวรวมไปถึงบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับประชาชนก็จริงๆสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันได้โทรง่ายๆเลยเอาสายด่วนก็ได้คุณผู้ชมค่ะหนึ่งหนึ่งแปดสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลย ค่ะ มาอีกแล้วอืม เนาะ อืม อ้าว
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง

ผมจะไปต่างจังหวัดของคุณรถเมย์

ก่อนคุณแม่ไปงานพี่เมย์ ยี่สิบแปดพฤศจิกา คุณแม่ไป

ไปปั๊บแองจี้พรุ่งนี้ได้ปั๊บด่าฉันนะ

มีสาวแสบบุกบ้านไปขโมยของที่บ้านเขา
ปรากฏว่าไปฉีดน้ำหอมเขาด้วย

ก็คือเมื่อวันที่สิบพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับมีคนร้ายเนี่ย
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนไปก่อเหตุลักษัพนะครับ
สิบเจ็ด ไปขโมยเอากระเป๋าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะฮะ
อะไรวะ ได้กระเป๋าสร้อยคอทองคำคืออะไรวะ
ได้กระเป๋าแล้วก็ได้สร้อยคอทองคำอยู่ข้างใน
เขียนอย่างนี้กระเป๋าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
ก็มีเกณฑ์กระเป๋าก็คือกระเป๋าใส่ทองอะ
เข้าใจป่ะเคยไหมเคยไปซื้อร้านทองไหม
ดำคะเสร็จรายการเสร็จโทรกลับด้วยนะคะ

ย้ำปณิตาต้องย้ำต้องย้ำ

คุณจะเอาลูกชายก็ไปเล่นละครเป็น

ก็คือผู้หญิงคนนี้นะเขาเข้าไปขโมย
เป็นทองคำหนักหนึ่งบาทนะฮะหนึ่งเส้นแล้วมีเงินสดเนี่ยสี่พันบาท

มูลค่าความเสียหายประมาณห้าหมื่นบาทนะฮะ
โดยกล้องวงจรปิดเขาจับภาพไว้ได้ลองไปดูนะ

ก็คือหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็เร่งไปแกะรอยนะ
ตามภาพของกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แล้วก็ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวยาเนี่ย

ก็ไปพบกับกระเป๋าของผู้เสียหาย

นั่นน่ะนั่นเห็นไหมล่ะ ฉีด น้ำหอม ฉีด น้ำหอมไงพ่นพ่นพ่นพ่นเห็นไหมล่ะ อ๋อ ก่อนออก ฉีดน้ำหอมซะหน่อยแล้ว เธอ
ปรากฏว่านายประสิทธิ์จันอยู่อายุห้าสิบแปดปีผู้เสียหายบอกว่าขอบคุณเจ้าที่ตำรวจเหลือเกินนะ
ตามคนจับคนร้ายได้แล้วก็ได้ของกลางด้วยนะฮะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับไม่อยากให้คนร้ายไปก่อเหตุที่ไหนอีก
ปรากฏไปถามนางสาวยาก็คือคนนี้แหละเป็นคนที่ขโมยกระเป๋าแล้วก็ขโมยทองไปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเขาไปก่อเหตุรักทรัพย์จริงนะเขาไปเดินอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วปรากฏระหว่างเดินอยู่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกนะแต่มันมีเสียงแว่ว
เป็นเสียงแว่วว่ามึงเข้าไปหยิบของมามึงเข้าไปหยิบของมา อ๋อเหมือนนิมิตนิมิต คือมันเข้าในหูเลยไปหยิบของมามึงไปหยิบของมาเดี๋ยวนี้ไป ไป อย่างนั้นหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหยิบของแล้วก็มี เหมือนเจ้า ที่บอก
เจ้าที่บอกว่ามึงฉีดน้ำหอมสิมึงฉีดน้ำหอมสิ โอ้น้ำหอมก็สั่งให้ฉีด
ทุกวันนี้เราอ่านข่าวกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชร์ไม่ ว่าจะเป็นเออหวยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างทุกอย่างมันเกิดจากออนไลน์หมดจริงๆมันเริ่มจาก เฟซบุ๊ก อะคุณคิดดูว่าทุกวันนี้อย่างวันนั้นเห็นไหมอืมค่ะ
ที่เราเพิ่งอ่านรับจ้างกดหัวใจในติ๊กต๊อก ค่าแรกเข้าสมัครเป็นหมื่นๆคนที่ได้ไปสี่สิบห้าสิบล้านอะ
วันนี้มิจฉาชีพมาอยู่ในช่องทางออนไลน์เกือบหมดเลยมีการหลอกลวงในหลายรูปแบบครับ
แล้วก็ตามสถานีตำรวจท้องที่เนี่ยกรณีเนี่ยถูกคนร้ายหลอกให้เล่นพนันประเภทหวยออนไลน์
ขนาดมีเจ้ามือจริงเจ้ามือยังหนีเลยแล้วออนไลน์จะไปเอาที่ไหนวะ
อันนี้ถามกันแบบตรงเลยนะ ใช่ไหม

เจ้ามือเวลาถูกเยอะยังหนีเลยใช่ไหมล่ะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ย

ไม่มี ผมไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่เคยเล่นอะไรพวกอย่างนี้

โถอวยพรอวยพร
คุณจำคุณจำผิดแล้วอันนั้นน่ะ

เมื่อก่อนโอ้ตายฉันขอดูกระดาษตีกันอะ
ห้ามใครเห็นว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อนว่ะ

ก่อนโทรศัพท์มันยังพิมพ์ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม

หนุ่มเอาอย่างนี้กลับมาเรื่องตำรวจก่อนเนาะ

ใครพูดก่อนเป็นหมานะกัญชัยต่อไปเนี้ย นี่

ไปนั่งคุยกับรถเมย์ไปไปนั่งคุยกับหนุ่มกัญชัยสองคน

ณวันนี้การเล่นพนันประเภทหวยออนไลน์เนี่ย
โดยให้โอนเงินไปก่อนเนี่ย

หลงกลตกเป็นเหยื่อนะฮะ
สำหรับวิธีการของคนร้ายเนี่ยจะ add ไลน์ของ add ไลน์ของเหยื่อก่อน
จากนั้นเขาก็จะเริ่มส่งข้อความโฆษณาชัก
ชวนให้ประชาชนเล่นหวยออนไลน์
ซึ่งเป็นการพนันออนไลน์อย่างหนึ่ง
แล้วก็หลอกล่อเหยื่อเนี่ยเสนอโปรโมชั่นพิเศษ
เขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษฮะโดยอ้างว่าจะให้เครดิตเป็นวงเงินมากกว่าสองเท่า
ก็คือยังไม่ต้องจ่ายเพราะคุณมีเครดิตของเงินที่เหยื่อสนใจจะเล่น
แต่อั้นวงเงินที่ไม่เกินสองพันบาทแล้วก็ส่งลงส่งลิงก์มาให้เหยื่อกดเข้าไปด้วยนะฮะ
เหยื่อสนใจอยากได้เงินสองเท่าทุกคนอยากได้หมด
สมมุติ สองพัน บาทสองเท่าเป็นเท่าไหร่ สี่พัน ใช่ไหมก็เท่ากับครึ่งต่อครึ่งเนี่ย นะฮะ
เท่าที่ตามคนร้ายก็จะกดลิงก์ทุกอย่างบัญชีธนาคารให้โอนเงิน
บางคนเนี่ยหลงเชื่อโอนเงินไปยังบัญชีธนาคาร
คนร้ายแจ้งมาก่อนที่จะส่งข้อความกลับมาว่าคุณเป็นผู้โชคดีแล้ว
ตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดีแล้วคุณได้รับเครดิตสองเท่า
จะได้รับเงินโอนให้ในเวลาหลังเที่ยงคืนพอถึงเวลากลับไม่มีการโอนเงินเลย
เงินที่โอนไปก็แก้วก็คือไม่ได้ อะไรคือแก้ว
แก้วไง แก้ว ก็คือไปแล้วไง อืม
สับ สับอะไรก็ไม่รู้อะ
พอถึงเวลาปุ๊บคนร้ายก็บล็อกก็ไม่สามารถติดต่อคนร้ายได้เลย
ปิดทุกการสื่อสารทุกช่องทาง
ตำรวจก็บอกการเล่นการพนันสลากกินรวบหรือหวยใต้ดิน
อืมที่ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาเป็นลักษณะของออนไลน์แล้วเนี่ย
เป็นความผิดพรบเขารู้ฮะตำรวจครับ
เป็นความผิดตามพรบการพนันนะสำหรับการหลอกลวงประชาชน
จะมีความผิดข้อหาช่อกงประชาชน
รวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่มีอัตราจำคุก
ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับสรุปถ้าสมมุติคุณเล่นไปเนี่ย
แล้วคุณบอกว่าโดนโกงไปแจ้งความคุณก็โดนจับอยู่ดีถูกต้องไหมล่ะ
เพราะว่าผิดพรบทางคอมพิวเตอร์เหมือนกัน

ที่เป็นใส่หน้ากากแล้วก็ ที่เป็นเลื่อยตัดไงฮะ
เสาห้าเนี่ยคือคือวันวันที่ห้าในวันเสาร์ใช่ไหม
เขาก็จะเอาไปปลุกเสกของมันจะต้องตรงกับวันขึ้นแรมอะไรด้วยเธอ
มันสำหรับหนังผีไม่ใช่เหรอสุกสิบสามอะ ใช่ไหมที่เป็นอะไร
ใช่นะที่ที่ถือเลื่อยแล้วก็ไล่ตัดคน เออมันชื่ออะไรนะคนนั้นน่ะ
เจสันเจสัน เออเจสันเจสันยังฮะ เฮ้ย อีบ้าเจสันยังขึ้นมาอีก
หนุ่มอ่านข่าวของตัวเองก่อนไหม
ผมอ่านข่าวบ่อยจังเลยอะ พี่หนุ่มเจอจราเข้นิดนึง
เจอจราเข้นิดนึง ไม่ถ้าหนุ่มไม่ยอกย้อนฉัน
เธอจะไม่ต้องเหนื่อยเลยเพราะข่าวเธอนิดเดียว
ข่าวฉันยาวทุกอันก็อย่าไปอ่านยาวสิอ่านมันสั้น
สั้น เอาให้มันได้ใจความ นี่หนุ่มกลางวันเธอทำอย่างนี้บ้างนะ
กลางวันทำอย่างนี้บ้างนะกลางคืนตอนเย็นหมูมันจะตาย
อ่านข่าวจะตายกลางวันกูนั่งอ่านตัวตรง
อย่างงี้นะ ตัวตรงที่ไหน โอ้ตอนเย็นนี่มันเพิ่งผีบ้าจะตายหรือไง
คนละคนคนละคนไปดูเรื่องนี้ฮือฮานะฮะ
เผยคลิปเจอจราเข้ยักษ์เห็นแล้วแทบช็อกนะ
บอกว่าไทเลอร์ อุ้ย เฮ้ย เดินอย่างนี้เลยเหรอ?
นี่มันเดินเป็นเฮียเลยนะเนี่ย โอ้โหดูสิ
ที่ไหนอะที่ฟลอริดาป่ะใช่จริงฟลอริดาฟลอริดา มันจะเยอะจระเข้เยอะ
เดินขึ้นมาอย่างนี้เลย เขาบอกว่ามีการถ่ายคลิปวิดีโอเนี้ย
เขาบอกว่าเห็นจราเข้ยักษ์ตัวนี้มันเดินอยู่อย่างช้าอยู่ในสนามกอล์ฟ
เขาบอกเขาถ่ายภาพนี้ไว้เขาบอกตอนที่เขาเห็นเขาตกใจมาก
มันใหญ่มากจริงเขาว่างั้นแต่พอเราเห็นภาพอันนี้เราเราดูไม่ค่อยรู้สึกว่ามันใหญ่

ไม่ได้ค่ะ ไปไหน

ก็เมื่อก่อนใครเล่าให้ฉันฟังว่านัก
นักก๊อฟที่ไปตีตีที่เป็นสองพี่น้องชื่ออะไรนะ

อีนักก๊อฟที่ดังอะที่สองพี่น้องเออ
ตีก๊อฟอยู่จราเข้ขึ้นมาไงเธอใช่ใช่

ที่นางเคยเล่าให้ฟังอะเขาบอกจราเข้ตัวใหญ่ๆก็ขึ้นมาเหมือนกัน

ช่วงหน้าใบเฟิร์นพิมชนกเข้าโรงพยาบาล

หลายวันอยู่เนอะ เข้ารอบสองอีกเหรอ เข้ารอบสอง ไอ้เฟิร์น
อีกแล้วเหรอใช่ค่ะอืมโอ้อะเดี๋ยวกลับมา

เสาห้าคือเสาเมื่อกี้น้องเขาส่งมาบอกแล้วในทวิตเตอร์
เสาห้าคือเสาร์ที่ห้าของเดือนนั้น

ก็ควรจะหนักเห็นไอ้เฟิร์นแบบโอ้โหรับละคร

ตอนนี้คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้น้ำเกลือต้องรอดูว่าอาการหนักไหม

เป็นอย่างนี้นะ อืม ได้เหรอคุณแม่มันไม่ ไหว ไหวหรอ นี่ เลยซุดเนาะ รอบสองเนี่ย

นางอยู่ช่องเจ็ดมาตั้งนานนางยังไม่ดังเลยเนาะ
บทนางจะดังนี้ต้องยอมต้องยอมจริง

ฝึกฝีมือกันมาให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยเนอะทั้งแบบของขาวของหวานให้คุณหมาก

น่ะสิเพราะว่านี่เขาก็แบบคาดการณ์กันไปหรือเปล่า
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยคุณไปหาเลิกแต่งงานหรือเปล่า

เขาเลยไปถามว่าไปหาเลิกแต่งงานหรือเปล่า

คือจริงเนี่ยเป็นคนชอบทานขนม

จึงไปเข้าคอร์สเรียนแบบจริงจังเลย
ซึ่งการเป็นแม่บ้านแม่เรือมันก็อยู่ที่สัญชาติยาน

เพื่อไปหาเลิกแต่งงานก็ไม่จริง
ถามว่าคุยกันไหมเรื่องดูเลิก

เพราะว่าแต่ละคนก็ยังงานแน่นอยู่
แล้วก็คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ปี๒ปีนี้
แหวนที่ให้ก็ใส่ติดตัวตลอด

เพราะนอกจากนี้ก็ยังได้เตรียมทริปเที่ยวไว้แล้วค่ะ
แต่จะเห็นเซ็ตชุดว่ายน้ำคู่กันไหม

ชอบไปขอเลิกแต่งงานที่ลำปางหลายคู่นะแม่

อ๋อเหรอ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก๊อฟเบนจพลนะฮะ
เพื่อนคุณเนอะ โชว์ความโอปป้า

นี่ไง

ก่อนหน้านี้ใหญ่กว่านี้นี่นี่เล็กลงแล้ว อะเข้าหน้า

พูดถึงทำมาดีกว่าเมื่อก่อน

พี่หนุ่มน่าจะลองให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับพี่หนุ่มนะ

แต่พี่ก๊อฟทำมาจมูกก็ดีขึ้นเนอะ

ถ้าสมมุติทำขนาดนี้ปีนึงกว่าจะเข้าที่
อืมอืมนี่ดูดีอะผมว่ามันก็ดูดีขึ้นไหมล่ะ
โอ้โหดูสิเล็ก เล็กลงเยอะก็ ต้องทำหรือเปล่าอะ
ไม่พี่ต้นจักริตเขาบอกทำมาแล้วหล่อเลยอะ
ไม่แต่ของก๊อฟอะเมื่อก่อนจมูกมันอะ
ไม่ได้เป็นแบบนี้นะตอนเด็กที่ผมเจอมันอะ
แต่พอมันโตโตแล้วมันเริ่มแก่จมูกมันเปลี่ยนว่ะ
มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น

คือตอนแรกผมยังบอกเลยมึงต้องไปหาหมอนะ
เกิดว่ามันมีเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมมันถึงได้แบบ
มันใหญ่ขึ้นแบบผิดปกติอะ เออแต่ว่าดูไปเช็คอะไรก็ไม่เป็นอะไร
แล้วอย่างล่าสุดพี่หนุ่มได้เจอ ไม่ได้เจอเลย ฉันเจอฉันเจอ
ผมไม่ได้เจอเบนจพลนานมากเลยอะนานเป็นปีแล้วอะเป็นหลายปีแล้วด้วยไม่เจอกันเลยอะ
รถเมย์เจอที่ตลาดสด คุยกันเฉยแต่ไม่เคย
ผมเจอครั้งล่าสุดผมไปเยี่ยมพี่โรเบิร์ตที่เสียชีวิตน่ะ
แล้วก็เจอก๊อฟเนี่ยกลับออกมาจากเยี่ยมพี่โรเบิร์ตแล้วสวนกันแค่นี้แล้วก็ทักกัน
แล้วมันก็หนีผมกลับไป เออ แล้วก็น่ะแล้วก็น่าหลายปีมากเจอครั้งนั้นน่ะ อืม
เจอครั้งล่าสุดที่นานก็คือไปตีท้ายครัวบ้านก๊อฟจำได้ไหมแล้วก็ไม่เจออีกเลย

แล้วตอนขากลับก็พันผ้ากันเข้ามา

ถ้าสมมุติไม่เป๊ะนี่นางไม่ปล่อยจริงเนาะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ

คุยก่อนเธอนี่อีซูซู

ขนาดนั่งรถตู้คุณยังไม่นั่งเลยไปต่างจังหวัด

ไว้ใช้ไปตอนตามกระชาพาไปดูไง
รถเกินชั่วโมงกูก็เห็นบ่นด่าแบบ ยันคนขับรถ
จริง

ไม่เที่ยวเที่ยวไม่เป็นอะไรไม่เป็น

ฉันก็เนี่ยไปถ่ายตามกระชาพาไปดูไงอาทิตย์นี้

ชั่วโมงนึงอะ ไปไหม ไปกับใครไปกับใครพรุ่งนี้ไปกับใคร ไปกับไอ้แจ็ค แต่พอไปตีท้ายครัวไปไหม เอ๊ะหนุ่ม
ฉันกลัวกลับมาทำรายการนี้ไม่ทันคุณนี่มันก็ต่อเขาขอคิวคุณวันอื่น

อีหนุ่มที่เวลาแกน่ะแค่ในกรุงเทพแกยังเบี้ยวก็เลย
แม่งดีคืนดีเป็นพิธีกรชั่วหายไปเดือนนึงไม่เห็นจะมีใครพูดเลย เวลาใครฉันไม่ เอาแล้วเอาแล้ว
ที่หลังเอาจีน

เพราะเขามีโครงการดีมาฝากด้วย

ฉันอาจจะคิดผิดเข้าหน้าหนาอีกแล้วเธอ

คนนี้พี่จุ๋ยเขาบอกว่านานจนน้อยแล้วตอนนี้
สูญเสียความมั่นใจเขาบอกสูญเสียความมั่นใจ

แต่ก็ยังไม่สมดั่งใจสำหรับคุณจุ๋ยวรัฐยา

ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าตั้งใจอยากจะมีน้องอยู่
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบแล้ว

เพราะว่าด้วยสุขภาพด้วยความเครียดอะไรหลายอย่าง
ทำให้มันเหมือนยังไม่พร้อม
ซึ่งเราก็ไม่เคยเก็บไข่เอาไว้ด้วย
ถ้ารู้อย่างนี้ก็คงจะเก็บเอาไว้นานแล้ว

ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันไปก่อน

เดี๋ยวรอบ้านเสร็จก็อาจจะมีแล้ว

เพราะนางก็ฉันเห็นเครียดเรื่องบ้านกันทั้งวันอะ

ยายาอุรัสยากับณเดชน์เนี่ย

ถ้าได้ลูกสาวก็จะประมาณนี้นะคะที่รัก
นอกจากนี้ยังแท็กหาณเดชน์ด้วยคุณนะฮะ

โหเขาบอกฟินตามกันเลย แต่น่า
โคตรน่ารักเลยอะทั้งคู่
เลย อืม เอ๊ะหรือหรือคู่เราลืมไปเนาะอีกคู่ที่น่าจะมีโอกาสแต่งงานก็
ยาย่างไงเหรอจะรีบแต่งแล้วเหรอที่เจ๊มอยบอก

มีข่าวดีในช่วงนี้ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าว
ใหญ่อะไรก็ ไม่รู้ อะไรหนูว่าพี่หนุ่มรู้แต่พี่หนุ่มแอบเมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะที่เราคุยกันหนูพยายามแอบส่องสายตา ไม่รอพี่หนุ่ม ใช่เมื่อกี้หยิบมือถือขึ้นมาแบบอืมไม่รู้ซะแล้ว รอซื้อ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้พี่หนุ่มเขารู้จักกัน
แบบเหมือนรู้แล้วอะแต่ไม่ยอมบอกพี่หนุ่มอย่างนี้ ไม่รู้

วันเสาร์อาทิตย์ขอให้มีอากาศเย็นเถอะเนาะ

ขอให้ทุกคนรวยเป็นเศรษฐีกันใหม่กันทุกคน

ก็ช่วงนี้ยังไม่มามันต้องเสาร์อาทิตย์นะ

จะโยนข่าวไปเข้ารายการอื่นเขาแล้วนะ
ไปแล้วนะสวัสดีฮะ โอ้ไม่เห็นจะออกเลย ศูนย์แปดห้าห้าศูนย์แปด